ตั้งใจฟังกันให้ดีนะคะโดยเฉพาะแฟนคลับของ
ก็จะมีพิธีรำลึกถึงราชินีเพลงลูกทุ่งหลายต่อหลายงานเลยนะคะ
โดยเมื่อวานนี้ค่ะคุณพ่อไกรสอนและลูกชายน้องเพชรพุ่มพวง
ได้เดินทางไปที่วัดภาษีเอกมัยกรุงเทพมหานคร

ซึ่งปีนี้เนี่ยทีมงานได้นำชุดกระโปรงยาวผ้าไหมสีม่วงมาเปลี่ยน
โดยชุดนี้ค่ะเป็นชุดที่แม่พึ่งใส่ขึ้นเวทีร้องเพลงส้มตำเป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนที่จะป่วยหนักจนต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลชุดนี้เลยนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งปีนี้เนี่ยความพิเศษอยู่ที่ทีมงานเปลี่ยนจากหน้ากากอนามัยสีเขียวเป็นเฟสชิลเผยให้เห็นใบหน้าแม่พึ่งแบบเต็มๆเลย

ซึ่งทันทีที่พ่อไกรสอนถึงวัดจากอากาศที่ร้อนอบอ้าวจู่คุณผู้ชมฝนก็ตกหนักเขาบอกว่าเป็นความเชื่อที่ว่าแม่พึ่งเนี่ยอยากให้แฟนๆชุ่มฉ่ำร่มเย็นนะคะ
โดยน้องเพชรเองก็ได้เปิดใจว่าตอนเข้ากราบอัฐิที่หุ่นแม่พึ่งก็บอกแม่ว่าแม่ถ้าปีนี้แม่ยังอยู่ก็จะอายุครบหกสิบปีเพชรขอให้แม่แข็งแรงนะครับ
ส่วนทางด้านพ่อปุ้มไกรสอนค่ะบอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ฝันอะไรนะพร้อมกับให้ข้อมูลว่าปีนี้แม่พึ่งจากไปครบ
ปีหากมีชีวิตอยู่ปีนี้ก็จะอายุครบหกสิบปีและหุ่นแม่พึ่งตัวนี้ก็ตั้งอยู่ที่วัดภาษีเอกมัยมา
วานนี้ค่ะคุณไกรสอนกับน้องเพชรก็ยังไม่ขอจับฉลากหรือว่าเลขเสียงทาย
โดยเขาบอกว่าจะไปขอจับในวันครบรอบวันที่สิบสามมิถุนายนทีเดียว
ซึ่งจะมีการทำบุญที่วัดภาษีเอกมัยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเราก็รอกันต่อไปเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
เมื่อสักครู่ก็ก็บอกว่าปีนี้ก็อายุของคุณแม่ครบหกสิบ

ใช่ครับขอให้คุณแม่ครับก็มีเขาเรียกว่ายังไง

เดี๋ยวเอาไว้วันที่สิบสามแล้วกันครับ
ยี่สิบเก้า ปีพอดีเต็มๆเลยนะครับ

แล้วก็วันนี้ขอนิดนึงเถอะถ้าจับวันนี้ไปมันก็จะอีกหลายวันอยู่มันก็ไม่ตื่นเต้นนะเนาะ
ก็เอาเป็นถึงเวลานั้นอธิษฐานถึงแม่พึ่ง
อธิษฐานให้ มาดนบันดาล ให้แฟนๆได้โชคได้ลาบกัน
เดี๋ยววันที่สิบสามนี้นะคะคุณผู้ชมมาลุ้นกันอีกทีนึง
ถ้าจำไม่ผิดนะรู้สึกว่าปีที่แล้วเนี่ยตัวเลขที่เขาจับเนี่ยเหมือนจะออกรางวัลด้วยนะ

ปีมีครั้งนะคะสำหรับเลขแม่พุ่มพวง
ถ้ายังไงก็เดี๋ยวรอลุ้นกันแล้วกันคุณผู้ชมค่ะ